ชะตากรรมของหญิงสาวคนนึงความจริงเธอเลิกกับแฟนคนนี้ไปแล้วนะฮะ
ล่าสุดเนี่ยขี่จักรยานยนต์ไล่ตามรถกระบะที่เธอนั่งมากับเพื่อน ค่ะ
แล้วไปแทงเขาตาย ความโชคร้ายก็คือเพื่อนเนี่ยพยายามขับรถหนีแล้วนะ
สุดท้ายเนี่ยไปเจอทางตันริมแม่น้ำนะฮะ ใช่ค่ะมันไม่รู้จะหนีไปไหนต่อแล้วอะค่ะ
โอ้โหแถวนครปฐมนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้
นี่รถกระบะสีเหลืองคันนี้ เธออยู่ท้ายรถนะฮะ
ในส่วนของแคปเนี่ยฮะก็เลยถูกแทงเสียชีวิตอยู่คารถคนก่อเหตุหลบหนีไปนะครับ
นี่เป็นพื้นที่ริมแม่น้ำท่าจีนนะครับข้างแพรศรีวิชัยในพื้นที่หมู่สามตะบนขุนแก้ว
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม ตรงนี้เนี่ยเป็นต้นไทรต้นใหญ่เลย
มีสารเจ้าแม่ไสงามตั้งอยู่ด้วยรถกระบะสี่ประตูสีเหลืองคันนี้นะฮะ
อีซูซูสีเหลืองคันนี้ ท้ายรถในส่วนของเบาะข้างหลังเนี่ย
นางสาวเบญญานิคมสืบ หรือว่าไฟล์อายุยี่สิบเก้าปี
ถูกแทงเสียชีวิตอยู่นะครับ สภาพที่ถูกแทงเนี่ย
บาดแผลเข้าลำคอเข้าหน้าอกเข้าท้องเข้าแขนสองข้าง
กว่าแผล อะไรจะโหดร้ายขนาดนี้
เสียชีวิตอยู่เบาะหลังของรถนะฮะ
คนก่อเหตุคือนายนิพนธ์คนนี้ครับ
นายนิพนธ์งามญาติชื่อเล่นชื่อในเป้อายุยี่สิบเจ็ดปี
หลังจากก่อเหตุนี่ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปนะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยก็คือเพื่อนของไฟล์
เป็นผู้ชายสองคนผู้หญิงหนึ่งคน
บอกกับตำรวจว่าก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยทั้งสามคนนี่มาจากกรุงเทพนะ
มาจากบางขุนเทียนกรุงเทพ
ขับรถกระบะคันนี้มารับไฟล์ ที่นครปฐมที่คอนโดของไฟล์
แล้วจะไปซื้อของกันที่ห้าง
นี่ระหว่างขับรถมาเนี่ยเพื่อนที่ขับรถสังเกตเห็น
คนขี่นี่ใส่เสื้อเหมือนกับรายเดอร์หมวกกันน็อกสีขาว
ขี่ตามมาติดติด ก็แบบชวนกันคุยถามกันเอ๊ะรถใคร
ไฟล์หันไปมองบอกอ๋อนี่แฟนเก่า เลิกกันไปแล้ว
เหมือนกับเขายังตามอยู่ นี่ฮะก็เลยพากันขับรถหนี ค่ะ
ขับไปถึงแยกพุทธมนตรสายเจ็ดเป็นฝั่งแม่น้ำนครชัยศรีนะฮะ
โอ้โหโชคร้ายมากช่วงนั้นเนี่ยไปเจอถนนก่อสร้างก่อน
เขาบอกเขาชะลอรถก่อนคนขับเนี่ยทำให้ในเป้เนี่ย
เร่งเครื่องรถมาทันแล้วเคาะกระจกรถ อ่าเหมือนเคาะเรียกจะให้จอด
นะเขาไม่จอดเขาก็เลี้ยวรถหนีเข้าถนนพุทธมนตรสายเจ็ด
ขับไปได้สักกิโลเดียวไปเจอทางตันริมแม่น้ำฮะ
ไปต่อไม่ได้ ก็ต้องจอดรถ พอจอดรถเนี่ย
เป้นี่ขี่รถตามมาทันแล้วลงมาจากจักรยานยนต์เนี่ยเดินเข้ามาหาเนี่ย
ทำท่าเหมือนกับจะหยิบอะไรที่เอว คนในรถกระบะเขาก็คิดว่าจะมีปงมีปืนก็พากันวิ่งหนี
แต่ไฟล์เนี่ยวิ่งออกมาไม่ทัน อืม
เป้เดินตรงไปที่รถนะฮะ แล้วใช้มีดเนี่ยจ้วงแทงไม่ยั้งนะฮะ
ยี่สิบกว่าแผลฮะ จนมีชาวบ้านแถวนั้นเข้ามาเห็นเขาตะโกนเรียกตะโกนห้ามเนี่ยในเป้ถึงพา
ถึงออกมาแล้วก็ขึ้นรถจักรยานยนต์ขี่หลบหนีไป นี่จากคำบอกเล่าของเพื่อนๆของผู้ตายนะครับ
ทุกผู้ชมครับ เราลงพื้นที่ไปเนี่ย
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับทุกผู้ชมครับกระบะสีเหลืองคันนี้เห็นไหมฮะ
ไฟล์หรือว่านางสาวเบญญาเนี่ยนั่งมาด้วยกับเพื่อนๆขับมาบนถนนบรมราชชนนี
ช่วงตัดเข้าพุทธมนตรสายเจ็ด สิบแปดนาฬิกาสิบหกนาทีเมื่อวานนี้ นี่นะฮะ
แล้วจะเห็นว่ามีจักรยานยนต์คันหนึ่งก็คือในเป้เนี่ย
ขี่ตามมาสวมหมวกกันน็อกสีขาวเสื้อรายเดอร์นี่ขี่ตามมาเห็นไหมฮะ
แล้วไปดูภาพในช่วงสิบแปดนาฬิกาสิบเจ็ดนาที
รถกระบะสีเหลืองคันนี้เนี่ยขับวนกลับมาจุดเดิมนั่นแหละแต่ว่าวนกลับมาแล้ว
และจักรยานยนต์ของในเป้ก็ขี่ตามมาเหมือนกัน
แต่จะตามไปห่างๆหน่อย นี่ฮะ มันต้องขับตามห่างอยู่นี่หว่า
ที่ไฟล์บอกเพื่อนบอกอ๋อแฟนแฟนเก่าที่เลิกไปแล้วแต่เขายังตามตื้ออยู่ ค่ะ
เขายังตามอยู่นี่ฮะจากนั้นเนี่ยกระบะคันสีเหลือง
ไปกลับรถใต้สะพาน เนี่ยเป็นจังหวะจุดกลับรถนี่ฮะ
แล้วจักรยานยนต์นี่อันนี้ติดท้ายเลยนะ นี่ พยายามขี่ไล่ตาม
ตามประกบ ขับรถมากลับรถใต้สะพานตรงนี้เนี่ย
เข้ามาถึงตรงนี้เนี่ยจะเป็นถนนที่เข้าสู่พุทธมณฑลสายเจ็ดละ
นาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที จะเห็นในเป้เนี่ยขี่จักรยานยนต์ไล่ตามไปต่ออีกนะ
บางช่วงเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหแบบถึงขั้น ตะโกนเรียกคนในรถ
นี่สิบแปดนาฬิกายี่สิบสองนาทีนะฮะตรงนี้เนี่ยจะขับกันเร็วหน่อย
จักรยานยนต์ก็ขี่เร็วเลย จนเข้ามาถึงซอยหอมเกร็ดยี่สิบเป็นทางตันติดแม่น้ำท่าจีน
นี่ตรงจุดนี้นะฮะ คือถนนก่อสร้างแล้วเขาบอกเขาก็ขับหนีไปเรื่อยอะ
โอ้โหทุกผู้ชมครับไปถึงซอยหอมเกร็ดยี่สิบเป็นทางตันนะฮะ
ติดแม่น้ำท่าจีน แล้วตรงนั้นจะมีต้นไทรอยู่มีศาลเจ้าแม่ไทรงามอยู่ด้วยนะฮะ
ก็ตามคำบอกเล่าของเพื่อนเพื่อนผู้ตาย พอถึงตรงนี้มันไปไม่ได้แล้ว ค่ะ
รถจักรยานยนต์ในเป้ตามมาทันในเป้ลงจากรถมาเนี่ยเดินแบบเอามือเนี่ยกุมอยู่ที่เอว
เหมือนจะชักอะไรออกมาเขาก็คิดว่าเป็นปืน ก็เลยพากันวิ่งหนีนะ
เพื่อนสามคนวิ่งหนีกันหมด แต่ว่าไฟล์เหมือนกับลงมาไม่ทัน
เป้ก็ตรงเข้าไปเอามีดเนี่ยที่พกติดตัวมาด้วยเนี่ยจ้วงแทงเข้าไปจนเขาเสียชีวิต
คือใช้เวลาช่วงที่แทงเขาตายเนี่ยก่อเหตุในรถตรงนี้เนี่ยประมาณ สองสาม นาทีนะครับ
ท่านผู้ชมฮะก่อเหตุเมื่อวานนี้ช่วงเย็นเย็น
นี่จังหวะที่ก่อเหตุแล้วก็ขี่รถหนีไปนะครับ
ชุดสืบสวนสพนครชัยศรีเมื่อช่วงเช้า
ได้นำผ้าสามสีนำอาหารคาหวาน
ไปบนบานสารกล่าวกับเจ้าแม่ไสงามจุดเกิดเหตุนะฮะ
อันนี้คือตามความเชื่อนะ คือเจ้าหน้าที่เขาก็ไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดสืบสวนหาตัวคนร้าย ค่ะ
แต่อีกมุมหนึ่งก็เพื่อความมั่นอกมั่นใจนะ
จุดทูปบอกเจ้าแม่ไสงามขอให้ได้ตัวผู้ต้องหา
ทีแรกตั้งใจว่าขอให้ได้สักภายในสามวันเจ็ดวันนะ
ปรากฏว่าไปขอตอนเช้าพักเดียวฮะจับได้เลยฮะ
ตามจับได้แล้วนะครับ นี่ ไปหลบอยู่ที่บ้านพักนู่นขี่รถไปหลบอยู่นู่นในกรุงเทพเลย ค่ะ
กลับมาที่บ้านพักในกรุงเทพของกลางมีดที่ใช้ก่อเหตุก็ได้นะฮะ
เสื้อผ้าที่สวมใส่ตอนขี่จักรยานยนต์ตามเข้าไปก็ได้
มีคราบเลือดของผู้ตายเนี่ยติดเสื้อผ้าอยู่ด้วย
แล้วก็คุมตัวมาสอบสวนดำเนินคดีที่โรงพัก
ข้าพเจ้าได้สำเร็จลุล่วงในการทำคดีในเรื่องแห่งการเสียชีวิตณบริเวณนี้ นี่ค่ะ
ก็ควบคุมตัวได้อย่างรวดเร็วนะคะ
ครอบครัวของผู้เสียชีวิตก็ไปที่ต้นไสสารเจ้าแม่ไสงามค่ะ
ครับ นิมนต์พระหนึ่งรูปมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
ก่อนจะเข้าไปรับศพที่โรงพยาบาลนครปฐมนะคะ
ทีนี้ค่ะเรื่องทางคดีหรือว่ารายละเอียดต่างเราตามให้ต่อ
เราส่งคุณจิรายุทธ์บุญชูทีมข่าวของเราอะนะคะ
ไปคุยกับเพื่อนของผู้เสียชีวิตซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
ขอใช้เป็นนามสมมุติเรียกเธอว่านางสาวแพมก็แล้วกันนะคะ
บอกว่าตอนนั้นไฟล์บอกคนในรถว่า
เป้ที่ขี่รถจักรยานยนต์ตามเป็นแฟนเก่า
คาดว่าจะตามมาทำร้ายแน่เลย
เพราะก่อนหน้านี้ถูกทำร้ายหลายครั้งจนต้องหนีมา
เคยถูกขู่นะคะว่าถ้าเจอที่ไหนโดนที่นั่น
เจอที่ไหนจะต้องทำร้ายที่นั่น
ก็เลยหนีกันค่ะขับรถหนีกัน
สุดท้ายเคราะหร้ายจริงไปเจอทางตันริมน้ำ

เพราะเข้าใจว่าในเป้อาจจะมีปืนติดตัว
เป้ลงจากรถทำท่าหยิบอะไรที่เอว

เขาก็นึกว่าปืนกันอะนะคะเขาก็หนีกัน

เข้าไปแทงผู้ตายที่ไม่ได้หนีออกมาจากในรถนะคะ
ตอนแรกผู้ตายก็ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือนะคะ
ร้องอยู่สักพักแล้วก็เสียงเงียบไป
ในเป้พยายามจะทำร้ายเพื่อนผู้ชายอีกสองคนที่ไปด้วยนะคะ
เข้าใจผิดคิดว่าเป็นแฟนใหม่ของไฟล์ค่ะ
เพราะว่าโอ้โหในเป้คนนี้ขี้หึงมาก
ไม่ให้แบบอดีตแฟนสาวเข้าใกล้ผู้ชายคนไหนเลย
เพื่อนก็ไม่ได้ใครก็ไม่ได้ไม่ได้ทั้งนั้น
เหมือนมันอะ ลงจากรถถอดหมวกแล้วก็ เปิดเปิดเบาะรถอะ ใช่เพราะว่าแล้วผู้ตายเขาบอกว่ามีปืนแล้วเขาก็กลัวกันหมด ก็เลย มาเปิดประตูด้านหลังเลย
เปิดรถกระโดดลง แต่หนูหนูกับเพื่อนหนูอะยังอยู่ตรงแคปตรงแคปอะ
ครับ เออแล้วมันก็เดินออกมา ตะโกนว่ามึงจะหนีไปไหนกัน เขาก็เปิดเปิดแคปได้
เขาก็แทงแทงแทงไม่ยั้งเลยเสียง
เพื่อนหนูเงียบหายไปหนูก็แอบอยู่ในบ้าน
แล้วก็มีพี่พี่คนที่อยู่แถวนั้นเขาเดิน
ช่วยเขาหึงหมดเลยเขาไม่ฟังอะไรเลย เป็นไปได้ไหมว่าเขาอาจจะเข้า

ทีมข่าวได้คุยกับแม่ของผู้เสียชีวิตค่ะ
คุณแม่เล่าให้ฟังว่าลูกสาวกับในเป้คบกันได้สองปีกว่า
รับรู้มาตลอดนะคะว่ามันก็มีเรื่องกระทบกระทั่งกัน
พอลูกสาวขอเลิกเป้ก็จะตามง้อ
เคยตามมาง้อที่บ้านขอให้กลับไปอยู่ด้วยกัน
สักห้าหกเดือนหลังเนี่ยทะเลาะกันหนักมากขึ้น
ถึงขั้นทำร้ายร่างกายกันเลยอะค่ะ

มีเลือดเปื้อนกางกงกางเกงอะไรแบบนี้ค่ะ
ทุกคนพยายามจะบอกให้เลิกเลิกเถอะ
ถ้าทำร้ายกันขนาดนี้เลิกเถอะ
แต่เลิกไม่ได้เพราะว่าในเป้ตามขู่ตลอดเลย
ตามมาง้อกึ่งขู่อะค่ะพี่อุ๋ย
คือเหมือนบังคับให้กลับไปอยู่ด้วยกัน
เคยถึงขั้นโพสต์รูปปืนขู่นะคะ
แม่บอกว่าในเป้เคยจับลูกสาวแม่ไปอยู่ที่บ้าน
ซอยกำนันแม้นแล้วล็อกเอาไว้

ทำไมเดี๋ยวนี้คนโพสต์ปืนขู่กันในโลกโซเชียลกันแบบไม่เกรงกลัวกฎหมายกันเลยนะคะ

ล็อกตัวลูกสาวแม่ไม่ให้ออกไปไหนไม่ให้ติดต่อกับใคร
จนลูกสาวแม่ทักแชทไปหาแม่ขอความช่วยเหลือ ครับ
คือไม่ให้เป้รู้ว่าไม่งั้นเป้ทำร้ายอะ

ก็ถูกพาตัวไปที่จังหวัดกาญจนบุรี
ลูกสาวขอให้แม่แจ้งตำรวจ แต่แม่ไม่ได้แจ้ง
เพราะลูกสาวก็เลือกจะไปกับเขาอะแม่บอกแบบนี้เนี่ยค่ะ
ลูกสาวส่งข้อความไปหาแม่เนี่ยค่ะ เขาไม่ยอมให้หนูกลับบ้าน ถ้ารู้ว่าฟ้องใช่ บอกแม่ลาง
ถ้ารู้ว่าฟ้องเนี่ยก็จะแบบไม่ได้อะ นี่ค่ะ
ทีนี้สุดท้ายนะคะคุณแม่บอกว่าลูกสาวแม่เลิก
ตัดสินใจเลิกและเลิกได้

ย้ายมาอยู่ที่สามพรานนครปฐม

เป้รู้บ้านที่แบบบ้านแม่ไง

แต่แหมสักวันเป้ต้องเจอลูกแม่แน่เลย

อันนี้คราบกางเกงที่เปื้อนเลือดที่แม่เล่าให้ฟังค่ะ

ไม่คาดคิดว่าเป้จะเจอลูกสาวแม่

ก็คิดแหละว่าสักวันหนึ่งคงตามเจอ

แม่เลยบอกว่าแบบนี้มันไตรตรองไว้ก่อน
ถ้าจับได้ต้องดำเนินคดีแบบให้ถึงที่สุดให้ลงโทษให้หนักที่สุด
ก็หายไประยะหนึ่งแล้วก็กลับมาใหม่อีกมาขอคืนดีกับลูกสาวใหม่อีก อ่าลูกสาวความที่กลัวผู้ชายคนนี้ เห็นหน้าผู้ชายคนนี้ก็กลัวแล้วคือไม่ต้องทำอะไรอะ ก็เลยเออยอมคืนดีกับเขาอีกอ่าแล้วก็ไม่ว่ากัน เคยคิดไหมครับว่าผู้ชายคนนี้จะมาทำแบบนี้กับลูกสาว แม่คิดแม่คิดนะเพราะว่าดู
แล้วแต่ละครั้งเขาทำร้ายลูกสาวเหมือนเจ็บปางตาย

หลักฐานมันเห็นเด่นชัดตลอดเวลา

ต้องหลบไปอยู่นครปฐมเลยนะ

คือถ้ารักจริงเนี่ย คุณต้องไม่
ไม่ทำร้ายเขาแบบนี้นี่ไปฆ่า
เขาตายอย่างโหดเยี่ยมมากท่านผู้ชมครับวันนี้ครอบครัวรับศพของไฟล์
ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดบางเลนเจริญจังหวัดนนทบุรีนะครับ
เราได้คุยกับพี่สาวของไฟล์นะฮะ

บอกว่าในเป้เนี่ยสมควรโดนประหารชีวิต

กับน้องสาว เขาจะเข้าทางแม่ไปขอโอกาส
ขอจะกลับมาอยู่กับไฟล์อีกขอโอกาสอีกสักครั้งอะไรประมาณอย่างนี้
นี่หลังจากเกิดเหตุทางครอบครัวของในเป้
ยังไม่เคยติดต่อมายังครอบครัวของไฟล์ที่เสียชีวิตเลยฮะพี่สาวบอก
แม่ก็เตือนแล้วพี่สาวก็เตือน ใช่ จากการกระทำที่ผ่านมา
แล้วครั้งนี้คือมันมันโหดเกินไปถึงขนาดกับฆ่าคนตายเนี่ย
มันก็สมควรประหารชีวิตนะไม่ไม่น่าที่จะแบบว่าปล่อยตัวออกมาได้อะไรอย่างเงี้ย
หรือไม่ก็ติดคุกไปแล้วก็ถูกปล่อยออกมา
เหมือนแบบเขาจิตอะคงคงไม่รู้สึกอะไรอะ
ใช่ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
ส่วนบ้านของในเป้อยู่แถวบางขุนเทียนในกรุงเทพนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปเนี่ย ได้เจอกับลุงของเขานะฮะ

ลุงบอกว่าความจริงแล้วในเป้ไม่ได้อยู่ที่นี่มาหลายปีแล้วนะ
ขณะเดียวกันพ่อกับแม่ของหลานชายก็ไปดูเรื่องคดีของลูกชายอยู่ที่นครปฐมนั่นแหละ
ที่อยู่ตามทะเบียนบ้านอยู่ที่นี่จริงแต่ก็ไม่ค่อยได้มาอยู่หรอก
ส่วนความคืบหน้าทางคดีตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ได้ตัวเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ก็คุมตัวไปสอบสวนแจ้งข้อหาเบื้องต้นก็คือฆ่าผู้อื่นฮะ
ค่ะ โอ้โหมันไม่ใช่ความรักแล้วนะคะ ครับ
ตามไปทำร้ายตามไปฆ่ากันแบบนี้